เรื่องของอุทาหรณ์ที่จะเอามาฝาก
บ้านนี้นะคะเขากำลังจะกินหมูกระทะกัน
ตั้งเตานะคะแล้วก็จะ ย่างหมูกระทะด้วยแก๊สล่ะค่ะ

แต่พอจุดแก๊สขึ้นมาเนี่ยปรากฏว่าไฟมันลุกพลึบเลยค่ะ

ค่ะ
อุ้ย เอาดิดิดิดิไปหารถอะไร
อุ๊ยอาจารย์อยากกินอะไรฮะ
จะ

แทนที่จะก่อไฟก็ใช้แก๊สกระป๋องเพื่อความสะดวก
แต่ว่าไม่รู้ว่ามันผิดพลาดตรงขั้นตอนไหนนะคะ

มันลุกไหม้ไปทั้งกระป๋องเลย

ต้องบอกว่าโชคดีที่ตรงนี้เป็นโถงโล่ง
หน้าบ้านมันก็ไม่ลุกติดข้าวของอย่างอื่น
งั้นก็คงจะเดือดร้อนเสียหาย

ทั้งในบ้านพร้อมนะบัดนี้มันก็หยุดจุดกลางบ้านพร้อมนะ แล้วกลัวมันระเบิดไหมครับ
ย่านแล้วตัวนอกกระป๋องแก๊ส คันแม่นว่าเป็นไฟไหม้ทง
ใช่เลยอย่างที่พี่เขาพูดเลยนะคะ
คือมันเป็นแก๊สเนี่ยมันไม่รู้เลยนะคะมันควบคุมยากนะคะ
แล้วถ้ามันไปติดตรงนั้นมีรถจอดด้วยมันก็อาจจะลุกลามเสียหายเยอะ
ก็เป็นอุทาหรณ์สำหรับใครที่ใช้แก๊สกระป๋องอย่างนี้
ในครัวเรือนบางบ้านก็ใช้แบบนี้เพื่อความสะดวกด้วยนะคะ
ก็ต้องตรวจสอบให้ดีหน่อยนะคะกระป๋องชำรุดหรือเปล่า
ตอนที่จะใช้กับเตาปิ้งย่างก็ต้องดูด้วยว่าประกอบสนิทดีหรือเปล่า
มีรอยรั่วซึมตรงไหนหรือเปล่าเป็นอุทาหรณ์นะคะ
ไม่งั้นเนี่ยก็จะเกิดอันตรายได้ค่ะ